มีเรื่องสลดเกิดขึ้นระหว่างที่กำลังอยู่ในขบวนกัน
มีรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อขับผ่านมา
ปรากฏว่าไปชนคนในขบวนเนี่ยคนหนึ่งแล้วเขาโชคร้ายมากนะครับ
ว่าตอนที่ล้มลงไปเนี่ยที่ถนนเนี่ย
ไปถูกตัวพ่วงเนี่ยทับจนเสียชีวิตนะครับ
กันแล้วแล้วไม่ว่ากันไม่ว่ากัน

เยี่ยม

คือจะเห็นว่าคนในขบวนเขาก็พยายามโบกกัน
โปกว่าให้รถเนี่ยหลบไปหลบไปเห็นไหมฮะอย่างนี้คันเล็กก็หลบไป
พอรถบรรทุกมาคันนั้นเขาก็พยายามขับผ่านนะครับ
แต่ไปเฉียวชนผู้ชายคนหนึ่งในขบวนตรงนี้นะฮะรถคันนี้นะครับ
จังหวะเนี้ย ภาพอาจจะมองไม่เห็นตอนเฉียวนะฮะ
คนอื่นก็พยายามโบกใช่ไหมเป็นสัญญาณ

พอเขาล้มแล้วจังหวะล้มลงกลางถนนเนี่ย
ตัวพ่วงเนี่ยส่วนข้างหลังเนี่ยทับศีรษะพอดีนะฮะ
ตรงนู้นนะฮะ เสียชีวิตเลยนะครับ
ชื่อนายปัญจพลพิมยำกาอายุสามสิบแปดปีนะครับทุกผู้ชมครับ
รถบรรทุกพ่วงคันนี้มีนายชาตรีเพชรกัณหาอายุห้าสิบแปดเป็นคนขับ

ก็จอดรถอยู่แต่ไม่กล้าลงมานะ

เนื่องจากตอนนั้นเพื่อนหรือว่าญาติผู้ตายเขาก็โกรธแค้นกันนะ
ไปทุบกระจกหน้ารถจนพังเสียหายไปด้วย
สพบึงสามพันธุ์นะครับ
บอกว่านายชาตรีคนขับรถพ่วงเนี่ยไปรับทรายมาจากบรรพฤษภิษัยนครสวรรค์
จะไปส่งที่วิเชียนบุรีเพชรชบูรณนี่แหละ
ถึงจุดเกิดเหตุเป็นถนนสองเลนสวน
มีขบวนแห่นาคอยู่บนถนนค่ะนายชาตรีคนขับเนี่ยเขาบอกว่า
ช่วงขับผ่านเขาก็ไม่ได้รู้สึกว่าจะชนคนอะไรไง
เขาก็รู้สึกแบบเฉยเหมือนกับขับผ่านธรรมดา
แล้วเสียงดนตรีมันดังด้วย จนหันไปดูกระจกข้างนั่นแหละ
ถึงเห็นว่าเอ้าเขาโวยวายโวยวายอะไรกันแล้วก็มีคนถูกทับนอนอยู่ข้างล่าง
เขาก็เลยจอดรถรอดูอยู่นะฮะแต่ไม่กล้าลงมารอจนเจ้าหน้าที่มาถึงลงมานะครับ
ภรรยาของผู้ตายนะครับบอกว่า เธอกับสามีมีลูกสาวอายุแปดขวบ
สามีกับเธอเนี่ยค้าขายอยู่กรุงเทพเมื่อวานเนี่ยเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนะ
มาจากกรุงเทพมางานบวชญาติที่เพชรบูรณ์ นี่ฮะ สุดท้ายเนี่ยก็มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
เขาบอกให้ไปไปไป ก่อนที่เขาจะเดินใช่ไหมคะเขาก็ยังคุยกันอยู่ดีๆค่ะสักพักนึงเขาเห็นรถมาอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเดินไปกวักรถอย่างเงี้ยพอเดินไปกวักรถเหมือนกับแบบ เขาเบนมาฝั่ง ฝั่งที่เขา
ยืนกวักอยู่ด้วยอะ ไอ้รถสิบแปดล้อเนี่ยเหรอ ใช่เขาบอกให้ไปไปไปสักพัก

ปุ๊บเขาก็ล้มไปอยู่ใต้ เอ่อ
ใต้ล้อค่ะแล้วล้อก็เหยียบ
ตอนนี้ศพของผู้ที่เสียชีวิตที่ถูกรถทับ
ญาติตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดทรัพย์เกษตรนอกนะครับที่บึงสามพัน
นะครับ มันก็มีเรื่องราวที่แม่ขึ้นอยู่กับความเชื่อด้วยนะ
มีญาติของผู้ตายบอกว่าเมื่อคืนตอนตั้งศพที่วัดเนี่ย
ลูกสาววัยแปดขวบของผู้ตายมาบอกกับญาติ
บอกพ่อมาหาเมื่อคืนที่ผ่านมานะฮะ
ซึ่งเสียชีวิตไปแล้วนะครับตอนตั้งศพไปแล้วเนี่ยนะครับ
บอกเป็นเงาสีดำแต่จำได้ว่าเป็นพ่อ
มายืนลักษณะเหมือนกับมายืนสายหัวเหมือนจะเล่นกับลูก
จะเข้ามากอดลูกนี่นะฮะ
ว่าเมื่อคืนมีเกิดเหตุการณ์ยังไงบ้างเมื่อคืน
ก็เกิดเหตุการณ์ลูกเขานอนที่วัดกับแม่
แล้วทีนี้ว่าตื่นลูกตื่นมาแล้วเห็นว่าพ่อมาหา
ว่าเนี่ยมีมีคนมาแล้วแบบใส่หัวใส่หัวด๊อกแก๊กเลยแล้วก็จะเข้ามากอดลูกลูกร้องไงลูกร้องไงเลย นั่นแหละ แค่นี้แค่นี้
ที่เมื่อคืนที่มีเหตุการณ์อย่างเงี้ย แล้วคนอื่นมีอะไรไหม ก็ก็ยังไม่ไม่ไม่มีนะ
แต่ว่าลูกได้เห็นพ่อพ่อมาหาที่เสียน่ะ
ตอนนั้นลูกก็หลับนะคะ ตื่นตื่นมาเออตื่นแล้วเห็นไง ตื่นแล้วเห็นเลย ใช่ใช่แล้วก็
มาบอกแม่ ว่าพ่อมาหาพ่อมาหาประมาณเนี้ย ส่วนเรื่องทางคดีความนะฮะสพบึงสามพันบอกว่าเดี๋ยวจะให้ความเป็นธรรมกับ
ทุกฝ่ายนะฮะก็ต้องไปดูให้ละเอียดว่าตกลงแล้วเนี่ยเห็นไม่เห็น
อะไรยังไงอุบัติเหตุแบบไหนยังไงนะครับ อืมส่วนเหตุการณ์นี้นะคะเป็นคลิปที่แชร์